มาดูคดีสะเทือนขวัญนะคะคดีฆ่าปาดคอเจ๊แดง
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจจับคนร้ายได้
นะคะนี่คดีนี้หลายท่านติดตามกันอยู่นะคะ
แล้วก็ล่าสุดมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
สำหรับคนร้ายที่ ก่อเหตุฆ่าปาดคอเจ๊แดงนะคะ
แล้วเจ้าตัวรับสารภาพด้วยบอกว่าตั้งใจจะเข้าไปงัดบ้าน
ขโมยเงินแต่ว่าเจ๊แดงเนี่ยตื่นมาพบก็เลยตัดสินใจ
ฆ่าเจ๊แดงค่ะเนี่ยค่ะแล้วที่เข้าไปจะไปเอาเงินเนี่ย
ก็คือจะเอาไปจัดงานวันเกิดให้กับตัวเองกับลูก
ในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ สรุปก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะตำรวจบึงการจับกลุ่มนายวัชระศรีใสหรือนายศรีน้ำนะคะ
คนนี้แหละค่ะอายุ สามสิบสอง ปี ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอนางอนัญญาบุญปากดีหรือเจ๊แดง
เสียชีวิตที่โซฟาในบ้านที่เป็นเปิดเป็นร้านขายของชำที่บึงกาฬนะคะ
คือตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิด
โซนหมู่บ้านเนี่ยค่ะเห็นคนร้ายคนนี้ปรากฏอยู่ในกล้องตอนช่วงตีสองครึ่งของวันเกิดเหตุ
นี่ค่ะจากภาพนี้ตำรวจสืบต่อไปเรื่อย
เห็นเขาเดินออกจากปากซอยแล้วรูปภัณฑ์สันธารเนี่ยไปตรงกับคนคนหนึ่งที่เพิ่งพ้นโทษในพื้นที่เลย
ค่ะ ก็สืบต่อจนรู้ว่าคือนายศรีน้ำ แล้วตามตัวจนเจอพาตัวนายศรีน้ำไปสอบสวน

ตำรวจก็ตรวจลายนิ้วมือตรวจดีเอนเออะไรถูกเค้นสอบเข้ามาก
นายศรีน้ำสารภาพค่ะโอ้โหตำรวจมาถูกทางจริงนะคะ
เจอตัวถูกตัวสารภาพบอกวันนั้นเสพยาบ้า
แล้วเข้าไปลักทรัพย์ที่บ้านเจ๊แดง
หยิบกระเป๋าคาดเอวที่วางอยู่ที่โซฟา

แล้วสุดท้ายนายศรีน้ำเอามีดแทงคอผู้ตาย
แล้วก็หลบหนีไปได้เงินไปกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ
อยู่แล้ว ผมหันหลังกำลังกลับออกไปกำลังสิถอนขนาด แล้วตื่น ว่าผู้ใดขี้น้ำบ่เราว่า แม่น ผมก็ตั้งกระเป๋าแล่นเข้าไป แม่นดันแกลงนั่นเลย เออ เออ เออ จะจับจะได้บ่ เราจะเฮ็ดในบัดนี้ กลับไปหาแก โอ้ดันแกลงกันบอกที่แกนอนตายเนาะ เอาแล้วจะได้ต่อบัดนี้ บ่ แม่น เราก็ดิ้นเนี่ย ดิ้นไปดิ้นควนหน้าก็หนังผมบอกให้หยุดบ่หยุด อืม
สำหรับอาวุธมีดของกลางเนี่ยนะคะ

แล้วก็โทรศัพท์ใส่ถุงดำเอาไว้ที่บ้านค่ะ
แต่ว่าพ่อของเจ๊แดงคิดว่าเป็นขยะ
ก็เลยเอาไปทิ้งถังขยะเทศบาลหน้าบ้าน

ตำรวจก็เลยต้องให้พาไปตรงจุดนี้เลยค่ะ

ต้องค้นหาของกลางกันที่อยู่ในนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะมันมันก็เลยยังหาของกลางไม่เจอในตอนนี้นะคะ
ขณะที่วันนี้เนี่ยตำรวจแถลงผลการจับกลุ่มนะคะ
ตอนแถลงเนี่ยแม่ของนายศรีน้ำเองก็มาฟังการแถลงอยู่ด้วยนะคะ
มากับ ยายรินทรซึ่งเป็นน้องของยายของนายศรีน้ำนี่แหละ

อยากฟังจากปากว่าทำไมถึงทำแบบนี้

ให้กับลูกชายวัยเก้าขวบที่เป็นออทิสติกที่กรุงเทพ

แล้วก็วันเกิดตัวเองวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ
กันแล้วมันบ่คิดบ่เคยคิด อยากเห็นอยากเว้าอยากคุยอยากได้ยินคำนั้นเว้าจากเพิ่นเองอยากยินจากปากเท่านั้น

ฝากแม่ให้ดูแลยายที่ป่วยติดเตียงแทนตัวเองด้วย
หลังการแถลงข่าวปรากฏว่าน้องสาวยายอะค่ะ
นางรินทองเสื้อชมพูเนี่ยค่ะ
คือเสียใจมากคงจะเสียใจมาก

กราบยายนะคะน้องยาย

ที่ตัวเองทำผิดแล้วฝากดูแลยายด้วย
นางรินทองที่เสื้อชมพูเนี่ยค่ะ
เป็นลมนะคะเสียใจเป็นลม
คือไม่คิดว่าหลานชายจะก่อเหตุได้ถึงขนาดนี้

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์ในเคหาสถานในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ
และพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและเสพยาเสพติดค่ะ